เมื่อช่วงเช้ามืดที่ผ่านมาตามเวลาในไทยมีเหตุกราดยิงขึ้นที่บริเวณตลาดคริสต์มาสเก่าแก่ในฝรั่งเศสนะครับ
ทำให้มีผู้บาดเจ็บกว่าสิบคนเสียชีวิตอีกสามศพด้วยกันหนึ่งในผู้เสียชีวิตเป็นนักท่องเที่ยวชาวไทย
จนถึงขณะนี้ทางการฝรั่งเศสยังติดตามจับกลุ่มตัวคนร้ายไม่ได้นะครับ เจาะประเด็นเรื่องนี้จากรายงานครับ
ที่นี่คือตลาดคริสต์มาสในเมืองสตราสบูร์กของฝรั่งเศส ที่แม้จะมีไฟประดับตกแต่งสวยงาม
เพื่อต้อนรับเทศกาลแห่งความสุขท้ายปี แต่บรรยากาศตอนนี้กลับไม่เหมือนเดิม
ทุกอย่างที่นี่เงียบเหงาแทบจะไร้ความเคลื่อนไหวของนักท่องเที่ยวเว้นแต่เจ้าหน้าที่ที่เสริมกำลังรักษาความปลอดภัยตามมาตรการขั้นสูงสุด
เพราะบริเวณนี้เพิ่งเกิดเหตุกราดยิงเมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาตามเวลาประเทศไทย
และนี่คือภาพของผู้ก่อเหตุที่สื่อหลายสำนักเปิดเผยออกมา
โดยสื่อระบุว่าเขามีชื่อว่าในเชลีฟเชคัตอายุ ยี่สิบเก้า ปี
เหตุกราดยิงในครั้งนี้ทำให้มีผู้เสียชีวิต สาม ศพ บาดเจ็บ สิบสาม ราย
ในจำนวนนี้มีอาการสาหัสมากถึงแปดราย
ซึ่งเป็นเรื่องน่าเศร้าที่มีคนไทยเสียชีวิตด้วย
ถูกยิงอาการสาหัสและเสียชีวิตในเวลาต่อมา
กระทรวงการต่างประเทศของไทยระบุว่า
เกี่ยวกับการก่อเหตุดังกล่าวแล้ว
โดยทางสถานเอกอัครราชทูต
ได้ติดต่อกับภรรยานายอนุพงศ์

เพื่อให้ความช่วยเหลือและจัดหาที่พักให้แล้ว
โดยทราบว่านายอนุพงศ์เพิ่งเดินทางมาจากประเทศไทย
เพื่อมาท่องเที่ยวที่เมืองสตาร์ทบุก
และกรุงปาลีสได้เพียงหนึ่งวัน
หลังเกิดเหตุนายเอมานูเอลมาครอง
ประธานาธิบดีฝรั่งเศสเรียกประชุมฉุกเฉิน

กำลังเร่งสอบสวนเหตุการณ์นี้
ในฐานะที่เป็นเหตุก่อการร้าย
เพราะมีปัจจัยบ่งชี้หลายอย่าง
ประวัติของผู้ก่อเหตุที่มีชื่ออยู่ในบัญชี

อกจากนี้ยังมีข้อมูลว่าเขาเคยกระทำความผิด
จนถูกลงโทษจำคุกมาแล้วทั้งในฝรั่งเศสและเยอรมนี

ก็เป็นเป้าหมายของการก่อการร้ายมานานแล้ว
เนื่องจากที่นี่เป็นหนึ่งในตลาดคริสต์มัส
ที่เก่าแก่ที่สุดในฝรั่งเศส
และยังเป็นเมืองที่ทำการของรัฐสภายุโรป

เคยถูกกลุ่มอัลกออิดะตั้งเป้าโจมตีเมื่อเกือบ ยี่สิบ ปีก่อน
แต่ในเวลาต่อมาเจ้าหน้าที่สามารถจับกลุ่มผู้วางแผน

ก่อนที่เขาจะลงมือในช่วงเทศกาลปีใหม่

ทำให้การควบคุมสถานการณ์กลับมาเข้มงวดอีกครั้ง

แต่ยังรวมถึงเกือบทุกชาติในยุโรป
โดยรัฐบาลฝรั่งเศสเพิ่มความเข้มข้น

ด้วยกำลังทหารมาตั้งแต่หลังเกิดเหตุ
โจมตีในกรุงปาลีสเมื่อปี สองพัน
ซึ่งทำให้ที่ผ่านมามีการจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยว่า
ก่อการร้ายได้เป็นระยะ

ก็ตื่นตัวหลังเกิดเหตุการณ์นี้

ทั้งในเบลเยี่ยม สเปน หรือแม้กระทั่งเยอรมนี

มีคนร้ายโจมตีตลาดคริสต์มัสในกรุงเบอร์ลิน
ซึ่งยิ่งตอกย้ำข้อกังวลว่า
เทศกาลแห่งความสุขท้ายปีอาจเป็นช่วงเวลาที่ละเอียดอ่อนที่สุดอีกครั้ง
ของทั้งยุโรปและทั่วทุกมุมโลก
จอมพลดาวสุโข ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน